ใช่ค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องแรกบอกเลยว่าเอมมี่จะไม่ทนค่ะ
เอมมี่ที่ว่าเอมมี่อมรวรรณนะคะคุณผู้ชมขาบอกเลยว่า
มีโรคจิตคุกคามเธอบ่อยแต่ครั้งนี้ปล่อยผ่านไม่ได้จริงค่ะ
ส่งมาทั้งของลับมาทั้งคลิปสารพัดสารเพอยากจะร่วมเพศกับเธอ
อย่างนู้นอย่างนี้เธอบอกว่าเกินใจจะอดทนนะคะ
เป็นชาวเน็ตโรคจิตคุกคามผ่านโซเชียลค่ะบางครั้งก็มีการวีดีโอคอลมาโชว์ของลับด้วย
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะเจ้าตัวก็เลยเดินทางไปแจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ
แจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลดังกล่าวค่ะ
เอมมี่ให้สัมภาษณ์บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจอคนเข้ามาคุกคามทางเพศอยู่บ่อยครั้งนะคะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็พยายามไม่สนใจผ่านมาตลอดเลย
แต่คนนี้เธอบอกว่าไม่สามารถปล่อยผ่านได้จริงค่ะ
เพราะว่าไอ้เจ้าหนุ่มรายนี้มีการขู่ด้วยว่าจะปล่อยคลิปของเธอกับแฟน
ที่ผ่านมาเธอยืนยันนะคะว่าไม่เคยถ่ายคลิปกับแฟนค่ะ
เต็มที่ก็เคยถ่ายหนังอีโรติก
หากว่ามีคลิปหลุดออกมาจริงเธอก็เชื่อค่ะว่าจะเป็นการตัดต่อเพื่อกลั่นแกล้ง
และอีกสิ่งที่ทำให้เธอกลัวมากก็คือรู้ความเคลื่อนไหวของเธอตลอดนะคะ
เธอเลยรู้สึกว่าเธอไม่ปลอดภัยค่ะ

ซึ่งเอมมี่ก็บอกอีกด้วยว่าครอบครัวของเธอไม่เคยไปทำร้ายใคร
ทำไมถึงมีคนจ้องจะเล่นงานอยู่ตลอด
หากอยากจะมีปัญหากับเธอจริงขอให้มาเจอกันตัวต่อตัว
อย่ามาทำแบบนี้หยุดเถอะเหมือนหมาลอบกัด
เราไม่ได้เป็นตัวตลก เราก็เป็นมีพ่อมีแม่เหมือนกัน คือทำอะไรถ้าคุณจะไม่เห็นใจเราก็ให้นึกถึงพ่อแม่ที่เลี้ยงคุณมาดีกว่า ของที่มีแค่นั้นเก็บไว้เถอะค่ะนะคะ ก็ลงประจำ
ก็ตามนั้นนะคุณผู้ชมบางครั้งบางคราวก็ปล่อยผ่านไม่ได้แบบนี้ควรมีบทลงโทษทางสังคมแล้ว
ทางกฎหมายกับเขาด้วยนะคะ ใช่ค่ะเอาให้เข็ดเลยนะคุณนะ